เรายังคงต้องพูดถึงเรื่องของความคืบหน้าคดีแชร์ลูกโซ่
เพราะว่าประชาชนที่เขามาร้องเรียนเรื่องนี้

แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบของการ
เรียกว่าโกงแชร์ลูกโซ่กันแบบนี้ไปเรื่อย
วันนี้คุณสุภาพคลี่ขจายจะพูดคุยกับคุณสามารถเจนชัยจิตรวนิต
ประธานสมาพันธ์ต่อต้านแชร์ลูกโซ่แห่งประเทศไทย

ช่วงหลังข่าวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องแชร์ลูกโซ่
แชร์ขายตรงแชร์ขายคอร์สสัมมนาแชร์โน่นแชร์นี่ที่หลอกลวงประชาชน

แต่ว่าที่เงียบไปเนี่ยยังไม่หยุดยั้งเลยนะครับ
ที่เงียบไปเนี่ยข่าวอาจจะเงียบไปหน่อย
แต่ว่ากระบวนการหลอกลวงคนเหล่านี้ยังเหมือนเดิมยังหนักเท่าเดิม
คนที่ตกเป็นเหยื่อก็ยังตกเป็นเหยื่อมากขึ้นเท่าเดิม

ฉะนั้นถึงแม้ว่ารัฐบาลมีท่าทีว่าจะเอาจริงเอาจัง

ปัญหาก็คือว่าฝ่ายหนึ่งต้องการมีเงินทางรัฐเศรษฐกิจไม่ดี
ฝ่ายหนึ่งไปคิดหารูปแบบต่างที่จะทำยังไงที่จะหลอกลวงให้คนเชื่อ

แก๊งคอนเซนเตอร์นั่นก็โดนจับ
แต่ว่าโดนจับไปแล้วก็ยังผลุดโผล่ขึ้นมาอีก
วันนี้ก็จะขอตรวจสอบอัปเดตหน่อยว่า
แต่ละคดีแต่ละคดีแต่ละคดีเนี่ยไปถึงไหน
มีคนคนหนึ่งที่ได้ติดตามเรื่องนี้
พาไปพบตำรวจพาไปส่งฟ้องศาล

ช่วงหลังหายไปพักหนึ่งไปไปอุปสมบทครับ
นี่ศึกมาแล้วก็เลยวันนี้ก็มาสอบถามกันหน่อยว่า
ได้ตามเรื่องนี้ไปถึงไหนยังไงนะฮะ
คุณสามารถเจนชัยจิตรวนิตประธานสมาพันธ์ต่อต้านแชร์ลูกโซ่ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เอาเป็นอย่างนี้ ลองไล่สิเอาเรื่องนี้ก่อน
ไล่คดีที่ในช่วงที่ ที่ที่กำลังดำเนินการอยู่ตอน
แต่ละคดีตอนนี้ไปถึงไหนยังไง
คดีที่เราทำก็มีหลายคดีนะครับ ซึ่งตอนนี้เองก็มีความคืบหน้าทุกคดีนะครับ ฮะฮะ
อย่างคดีแชร์ออนไลน์นะครับ ที่ไปร้องกับตำรวจนะครับที่ บกนสี่ทั้ง สาม คดีเนี่ยฮะ ครับ
คดีแรกเนี่ยมีการออกหมายจับแล้วก็มีการจับกลุ่มผู้ต้องหาแล้ว
ส่งประกันที่ศาลไปนะครับคือเขาก็ขอประกันที่ชั้นศาลไป
ส่วนคดีที่สามเนี่ยวันนี้เองตอนเช้าเนี่ยก็มีการพาผู้เสียหายไป
เอาเรื่องของทรัพย์สินไปให้กับพนักงานสอบสวน
เพื่อให้พนักงานสอบสวนส่งเรื่องให้ปปง ดำเนินการอายัดทรัพย์ ฮะ ครั

ว่าแต่ละคดีเนี่ยอย่างแชร์สกุลดิจิตอล
ครับก็ อันนี้ศาลพิพากษาแล้ว

ครับคดีนี้ก็คือคดียูฟันนะฮะ ครับ

ก็มีผู้เสียหายที่ตกค้างเนี่ย
ก็เดินทางแจ้งความกับพนักงานสอบสวน ทั่วประเทศนะครับ ครับ ฮะ
แชร์ชาปนกิจสงเคราะห์นี่เจอไหมเจอกันเยอะไหม

อย่างเช่นโครงการหนึ่งชีวิตหนึ่งล้านเนี่ยฮะ ฮะ
ผู้เสียหายเนี่ยตายแล้วไม่มีใครได้ล้านเลยนะครับ

ดี เอสไอก็มีการแจ้งข้อหาผู้ต้องหาครบอืม
มีคนที่ตกเป็นเหยื่อเยอะไหมแชร์ชาปนกิจสงเคราะห์เนี่ย

คนที่ช่อกงไปได้เงินไปเท่าไหร่เยอะสิ

ขณะนี้ได้แจ้งข้อหาผู้กระทำผิดครบทุกคนที่เกี่ยวข้องแล้ว
ใช่ก็คือทั้งตัวหนังสือพิมพ์เองแล้วก็ฝั่งสมาคมเอง
ก็มีการแจ้งข้อหา ครบทุกสองฝั่งครับ ครับ ฮะ

แชร์เหมืองทองคำที่เคยมาออกรายการนี้

แล้วก็มีการยึดอายัดทรัพย์บางส่วนแล้วครับ

แต่ว่าตัวตัวผู้ก่อการ

โอ้ ทีนี้อีกแชร์หนึ่ง

เอาเงินมาลงทุนนะแล้วจะไปจัดสัมมนา
แล้วเราจะได้กำไรแล้วมาแบ่งมาคืนกันนะ

คนพิการไม่มีแขนไม่มีขาเนี่ย
ถูกหลอกไอ้เรื่องแชร์สัมมนาเนี่ยเยอะมาก
คุณสามารถประเมินว่าคนที่ถูกหลอก
จากแชร์สัมมนาเนี่ยมีประมาณกี่ราย

ศาลนัดอ่านคำพิพากษาวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม

ก็ที่ตรวจพบการโอนเงินนะครับ

ของธุรกรรมเนี่ย ห้าพันสามร้อย ล้าน ครับ ครับ อืม

อะไรคนหลอกยังหลอก เพลินอย่างนี้ครับถูกจับได้ที่สนามบิน

ฉะนั้นแชร์สัมมนาเนี่ยไม่มีไปหลอกไปลวงแล้ว

ก็มีการสอบสวนเพิ่มเติมนะครับก็คาด

แชร์ยางพารานี่เขาทำยังไงไปหลอกว่ายังไง
ก็หลอกเปิดบริษัทนะครับแล้วก็บอกว่าเป็นการลงทุนในยางนะครับ
แล้วก็มีการให้ผลตอบแทนที่ร้อยละสิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อเดือนครับ

แล้วก็มีภาคเหนือด้วยบางส่วนครับ

เขาเห็นเขาไปดูในบริษัทก็เหมือนเห็นยางก้อนยางจริง
เขาคิดว่านี่มันคือการทำธุรกิจ

บริษัทดังกล่าวน่าจะสามารถปันผลให้เขาได้

ซึ่งก่อนหน้านี้เรามีข้อมูลเพิ่มเติมครับว่า

ในการเป็นเกี่ยวกับเรื่องของเหมืองทองคำครับ
ซึ่งเราเห็นว่าพฤติกรรมมีการทำซ้ำ

ขอประกันตัวในชั้นศาลก็มาหลอกคนอื่นต่อครับ ฮะ
ทีนี้แชร์ยางพาราตอนนี้อยู่ใน
รอสืบสวนผู้เสียหายเพิ่มเติม ครับ

คือก็ต้องขออนุมัติเป็นคดีพิเศษ
เดี๋ยวผมจะเช็คว่าเป็นคดีพิเศษหรือยัง

มูลค่าเสียหายก็เป็นร้อยล้านพันล้านทั้งนั้น

นี่ที่ที่ว่าไปให้ไปต่างประเทศเหรออันนี้ป่ะ

ก็เคยบินไปที่ฮ่องกงและเมืองจีนด้วย

แล้วก็มีการอายัดทรัพย์บางส่วนแล้วนะครับ
บางส่วนแล้ว ครับแล้วก็มีเพิ่มเติมที่ไม่มีในบอร์ดก็มี Share Infinity นะครับที่หลอกชวนใน Forex เนี่ย ดี เอส ไอ
ก็รับเป็นคดีพิเศษแล้ว นะครับ ครับ ใช่ครับ ฮะ อ่ามีอีก แชร์เพชรพลอย ตอนนี้กำลังดำเนินการปปงกำลังดำเนินการจะยึดทรัพย์อยู่แชร์เพชรพลอยนี่ เล่นยังไง เล่นยังไงแชร์ เพชรพลอยก็คือหลอกในไลน์เนี่ยครับบอกว่าเป็นลงทุนในเพชรนะครับแล้วก็เสนอผลตอบแทนให้
ซึ่งตรงนี้เองตัวตัวแม่ข่ายเองเนี่ยก็เคยดำเนินการหลอกผู้เสียหายกลุ่มหนึ่งมาก่อนแล้วนะครับ ซึ่งความเสียหายตรงนี้น่าจะหลายพันล้านนะครับอืมฮะ
ซึ่งปปงเองก็ได้มีข้อมูลนะครับ

ครับตอนตอนนี้คนพวกนี้ยังดำเนิน
แล้วยังมีพฤติกรรมยังไปหลอกคนโน้นคนนี้อยู่ไหม
คือส่วนใหญ่ผมก็เห็นพฤติกรรมคือพอหยุดวงนี้ก็ไปเล่นวงอื่นต่อ
ในราคาที่ สามหมื่นแปดพัน บาท แล้วก็จะได้เก็บเพชรเก็บพลอยเนี่ยในเกม
แล้วก็สามารถมาแลกเป็นเงินได้นะครับซึ่งผู้เสียหายเองก็หลงเชื่อ
ปรากฏว่าไม่ได้ตามที่กล่าวอ้างก็ออกมาร้องทุกข์
ซึ่งตรงนี้ดีไอรับเป็นคดีพิเศษแล้วครับ

แชร์กุ้งก้ามแดง อันนี้ทางจังหวัดนครราชสีมาสอบปากคำผู้เสียหาย
คือตรงนี้ตอนแรกผู้เสียหายก็เคยร้องกองปราบแล้วก็ร้องดีเอสไอ

ท่านก็ได้ตั้งคณะทำงานตามอำนาจมาตราเจ็ด
ก็มีท่านอายการจังหวัดมีหัวหน้าพนักงานสอบสวนในจังหวัด
เข้ามาประชุมร่วมกันนะครับประชุมกันถึงสองครั้ง
สุดท้ายทางจังหวัดรับเป็นเจ้าภาพในการทำคดีนี้
ก็มีการสอบประคำผู้เสียหายแล้วครับ ครับ

ก็คือที่เคยมาออกรายการกับท่านสุภาพ

นะครับที่บอกว่า รับจ้างปลูกหม่อนนะครับได้ต้นหม่อนไปปลูก อ๋อ
นะครับ แล้วก็ จะมารับซื้อผลหม่อนเขา อ่า ฮะ
ปรากฏว่าพอเขาลงทุนไปนะครับก็ไม่ได้ต้นหม่อน

แต่พฤติกรรมหยุดยั้งหรือยังหรือยังยังไปแหวกซ้ายแหวกขวาไปหลอกเขาอยู่อีก

ผู้กระทำความผิดก็ยังจะไปหลอกคนอื่นอยู่ครับ

เพราะเขามองว่าในเมื่อเขาโดนคดีแรกก็หนักอยู่แล้ว
โดนคดีที่สองอีกก็ไม่เป็นไรครับ
อืมแชร์ทองคำขาว

อันนี้ที่ว่าโอ้อันนี้หลอกคลาสสิกมากนะ

เพื่อไปถึงประเทศอังกฤษเพื่อไปเอาใบหุ้น
เพราะใบหุ้นนี้โอ้โหมันมีราคามาก
แล้วก็ไปเจอคนไทยด้วยกันเนี่ยที่ถูกหลอกอยู่ที่ประเทศอังกฤษนะ ใช่ครับ

ใช่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นส่วนใหญ่เป็นข้าราชการด้วยฮะ

แล้วก็มีการต้องทำทำวีซ่าด้วยนะฮะจะไปอังกฤษ

ต้องรอสองปีว่าใบหุ้นนี้จะขายได้ไหม
ปรากฏพอถือครองครบสองปีใบหุ้นขายไม่ได้ฮะ

อย่างนี้พอโดนหลอกไปสองปีกว่าโดยอยู่เฉย
ซึ่งตรงนี้เองผู้เสียหายก็เดือดร้อน
ผู้ต้องหาก็ทำลายพยานหลักฐานไปค่อนข้างจะเยอะ

ก็ขายเป็นดอลลาร์นี่ อ๋อ นึกออกแล้ว อันนี้ที่ไปเจอกันที่ประเทศอังกฤษแล้วไปรวมกลุ่มกันเนี่ยนะ ใช่ครับ ขายเป็นดอลลาร์ ใช่ครับ
นะครับก็ให้ ชวนคนกันมาลงทุนอืม
มีไหมฮะอันนี้ อะ มี
มีอีก มีความคืบหน้าอีกบ้านมิลิน บ้านซากุระบ้านมัด บ้านสตาฟี่ ใช่ครับ

คือแชร์ออนไลน์ที่เราจะเห็นในใน Facebook ใน ไลน์นะครับ
ที่บอกว่าให้มาลงทุนกับเขาแล้วจะได้ปันผลกินดอกนะครับเป็น
เนี่ยก็มีการจับกลุ่มแล้วเท้าเท้าแชร์นี่อายุแค่ สิบแปด ปีเองนะฮะ ครับ โอ้
ส่วนบ้านซากุระนี่ก็มีการจับกลุ่มแล้วนะครับ

แล้วก็บ้านสตาฟี่นี่กำลังออกหมายจับครับ อืม
ยังมีอีกเยอะแต่คำถามผม
และผมคิดว่าตรงกับคำถามที่คนที่ดูรายการนะ ครับ

ไม่มีใครคิดที่จะลุกขึ้นมาทำอะไรให้จริงจังไม่มี
ที่จะ ทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อให้พวกนี้เข็ดหลาบเอาละไม่มีแล้วจับกันปราบเฮี้ยนเตียนเลยเนี่ย ทำไมทำไม ทำไมคนพวกนี้จึงหลอกลวงกันอยู่ได้
มันอะไรคุณสามารถมันคืออะไรมันทำไม

แต่จริงแล้วคือต้นเหตุคือการที่จะไม่ให้เขามาหลอกกัน
เราไม่มีการป้องปรามหรือป้องกันเลย

ผมเห็นคุณสามารถไปร่วมกับจังหวัดโน้นจังหวัดนี้

เอากำนันผู้ใหญ่บ้านไปช่วยเป่าประกาศหน่อยว่า
ต่อไปนี้อย่าไปหลงเชื่อคนพวกนี้ไม่
คือผมนำเรียนท่านอาจารย์สุภาพว่า

คือบางคนเนี่ยเห็นแก่ตัวเยอะนะฮะ

ซึ่งไม่สนใจหรอกว่าไอ้คนที่ถูกหลอกจะลำบาก

คนพิการแขนขาไม่มีหมดเงินไปตั้งเป็นแสน

แล้วชีวิตนี้ที่เหลือไม่มีทางจะเก็บได้อีกแล้ว ใช่ครับ

เราเอาข้อมูลที่ผู้เสียหายส่งมาให้เรา อา
คนเดียวถูกหลอก สิบ ล้านบาทครับอาจารย์สุภาพ

เลย แล้วผมถามว่าอายุ หกสิบสอง ปีเขาจะไปตั้งตัวทำอะไรได้ฮะ

ในฐานะรัฐประชาชนยอมสูญเสีย
นาจบางส่วน ให้รัฐปกครองเขา นั่นสิ

คือผมก็เบื่อหน่ายนะผมก็
ผมก็พูดง่ายเกรงใจท่านผู้ชมด้วย

ต้องเชิญมาเพื่อที่จะให้ข้อมูลเนี่ยนะ

เพื่อจะไปติดตามคดีแต่ละคดี
เอ๊ะมันแล้วมันปล่อยให้ทางนี้

ทำไปตามกำลังเท่าที่จะมี
กฎหมายที่มีอยู่ก็มันน้อยไปไหม
คือวันนี้เรามีแขนมีขาแต่มันไม่ได้เชื่อมด้วยกันนะฮะ
เช่นปปงในเรื่องของการดำเนินคดีฟอกเงิน
แต่ปปงจะดำเนินคดีฟอกเงินได้ต้องได้ข้อมูลจากพนักงานสอบสวน
ตำรวจส่งมาก่อนว่าเป็นความผิดมูลฐานฟอกเงิน
เขาถึงจะเข้าเบาะธุรกรรมในการดำเนินการอายัดทรัพย์
ซึ่งผมบอกว่าขั้นตอนแรกผู้เสียหายจะออกไปร้องทุกข์เนี่ย
ตำรวจกว่าจะรับเขานี่ก็ยากเย็นแสนเข็นแล้ว
กว่าจะออกสรุปเป็นคดีว่าเป็นคดีฉ้อโกงประชาชนได้

เพราะว่านายกพูดตลอดว่าจะแก้ปัญหาพี่น้องประชาชนคนจน นะครับเออ
คนที่เดือดร้อนแล้วผมถามว่าคนที่เดือดร้อนส่วนใหญ่
เขาเดือดร้อนก็คือคนจนนะครับ

ซึ่งลำบากมากนะครับตรงนี้เองเนี่ย

เพราะถ้าเกิดเขาถูกหลอกแล้วไม่มีใครมาช่วยเขา

ก็นั่นสิ นั่นสิคือเศรษฐกิจยิ่งลำ
มันยิ่งคิดหาวิธีการทางลัดทางลดกันสารพัดสารพัน

ถ้าคนเห็นว่าหลอกแล้วไม่ถูกจับ เขาก็ไปหลอกแล้วครับ เออ
วันนี้ก็ต้องไม่มีตากล้องไม่มีนักข่าวไม่มีอะไรครับ

แล้วถ้ามีเงินมีทองมากเดินทางไปต่างประเทศ

ไม่มีระแคะระคายเลยทีนี้ทำอะไรไม่ได้เลย

ก็ขอบคุณครับเพราะว่าอันนี้กำลังจะมาบอกว่า
ไหนลองรวมสิ ตัวเลขความเสียหายทุกแชร์ทุกแชร์ทุกแชร์ทุกแชร์ทุกแชร์ที่หลอกลวงกันเนี่ย
คุณสามารถประเมินว่า คนยากคนจน คนชั้นกลางที่ถูกหลอกไปเนี่ยมีประมาณเท่าไหร่
ผมมองนะครับน่าจะหลายแสนคนที่ถูกหลอก

แล้วยังไม่รวมครอบครัวเขาอีกนะฮะ ครับ
คนหนึ่งคนที่ตกเป็นเหยื่อนี่ครอบครัวเขาเดือดร้อนหมดทุกคนนะฮะ ครับ
เพราะว่าอะไรครับเงินเขาถูกหลอกไปแล้ว ลูกจะเรียนหนังสือไม่มีตังค์เรียน นะครับ ครับ
บ้านจะต้องผ่อนรถจะต้องผ่อนไม่มีตังค์เขาจะทำอย่างไร
นี่คือสิ่งที่ผมบอกว่ามันสะท้อนมาสู่เศรษฐกิจรากยากของประเทศ
ซึ่งวันนี้รัฐบาลพยายามจะกระตุ้นเศรษฐกิจ แต่สุดท้ายถูกหลอกไปหมด
นี่คือสิ่งที่ผมบอกว่าความเสียหายมันไม่ต่ำกว่าแสนล้านแน่นอนครับ
คำถามเราตรงกันคือทำยังไง ผู้มีอำนาจจะฝ่ายไหนหน่วยไหน
ดีเอสไอ กองปราบตำรวจโอ้ยสารพัดสารพันปปงจะตื่นขึ้นมา

คือมันต้องอย่างนี้ครับมันต้องเป็นหน่วยงานหนึ่งที่ตั้งขึ้นมาใหม่
โดยเอาปปงเข้ามาร่วม เอาตำรวจเข้ามาร่วม เอา ดี เอส ไอ เข้ามาร่วม เออ
เอาคอรัปชันเขายกตัวอย่างประเทศอังกฤษให้อาจารย์สุภาพฟัง
ผมพูดอยู่หลายครั้งครับว่าที่ประเทศอังกฤษเป็นประเทศที่เจอแลนด์แล้วเนี่ย
เขาเห็นทรัพยากรประชาชนเขาเป็นสิ่งสำคัญ
เขาบอกว่าถ้าเกิดประชาชนเขาถูกหลอกรัฐคืนเงินเดี๋ยวนี้
แล้วรัฐเขาก็จะไปบี้กับโจรเอาเอง
ซึ่งหน่วยงานของประเทศอังกฤษนี้เขาประกอบไปด้วยหน่วยงานฟอกเงิน

หน่วยงานคอร์รัปชันอยู่ในหน่วยงานเดียวครับอืม
หน่วยงานนี้สามารถที่ทะลุทะลวงได้ทุกหน่วยงาน
ผมถามว่าแชร์ลูกโซ่มีข้าราชการเข้าไปเกี่ยวไหมมีครับ มี

ซึ่งวันนี้ประเทศไทยเราแยกกันหมดเลยฮะ
พอมันแยกกันหมดมันก็ไม่มีเจ้าภาพในการทำเรื่องนี้ครับ

สู้กันต่อเอาละครับวันนี้ขอบคุณคุณสามารถ
เจนชัยจิตวนิษฐ์นะครับที่มาเป็นแขกเชิญของเรา
วันหลังก็คงรวบรวมแล้วมาเรา

กว่าจะเข้าหูคนที่มีอำนาจ

เขาบอกว่าเรื่องใหญ่ของคนจนมันไม่ดัง

เออเออพูดไปเรื่อยเดี๋ยวก็เข้าหูเดี๋ยวก็เข้าหู

แล้วก็กลับไปที่โต๊ะข่าวนะครับ